เรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับหลังจากที่ได้หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่แล้วเนี่ยอย่างนิชิโนะเราเองก็มองกันนะครับว่าพอได้หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อาจจะได้เห็นนักเตะหน้าใหม่ถูกเรียกมาติดทีมชาติ ครับคือเจ้าตัวก็ยืนยันในการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่านักเตะในการดูแลของเขาเนี่ยจะต้องเป็นนักเตะที่เล่นตัวจริงในสโมสรจะ
ไม่มีแบบพวกสำรองในสโมสรแล้วมาติดทีมชาติยุคเขาเขาบอกไม่เอาดังนั้นเนี่ยคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อก็เลยดูฟอร์มของนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีนักขนาดนี้และเป็นตัวหลักของสโมสรต่างๆว่าอาจจะมีนะครับดาวรุ่งดวงใหม่
หรือว่านักเตะโชว์ฟอร์มดีในยุคของนิชิโนก็มีความเป็นไปได้ครับ

คือนิชิโนเนี่ยแน่นอนครับหลังจากที่ประชุมในภาพที่เห็นเมื่อช่วง กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
เจ้าตัวก็มีโอกาสเดินทางไปดูการฝึกซ้อมของสโมสรต่างนะครับที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยมีไปดูท่าเรือ
แล้วก็ไปดูสมุทรประการซิตี้แล้วก็ไปดูเกมการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์
นะครับเมื่อวานก็ไปดูคู่ของสุดประการเจอกับบุรีรำครับอ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูอีกนะครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าจะไปดูซ้อมทุกทีมเลยเขาบอกว่านักบอลแข่งกับซ้อมเนี่ยบรรยากาศที่เหมือนกัน
อยากเห็นว่ามีความกระหายแตกต่างกันยังไงคนไหนโชว์ฟอร์มเป็นอย่างไรบ้าง
ระหว่างการซ้อมกับการแข่งจริงแล้วก็จะเลือกผู้เล่นมาในช่วงเดือนสิงหาคม
เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับตัดมาก่อนสามสิบรายชื่อก่อนจะประกาศชุดสุดท้าย
แล้วมีใครที่เข้าตาบ้างอันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
โดยคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อก็ลองวิเคราะห์คร่าวมา
ครับก็ดูแล้วผลงานเนี่ยจาก การลงเล่นในสโมสรด้วยแล้วก็ฟอร์มอย่างที่แฟนๆในโลกโซเชียลมีเดียเขามีการแชร์กัน
คนแรกเอกณิตปัญญานะครับอันนี้เราคุ้นชื่อมาตั้งแต่ชุดเยาวชนอยู่แล้วนะครับ

ซีซั่นนี้เนี่ยนะครับน้องบุ๊กเนี่ยยิงไปแล้วห้าประตู
มีลุ้นแน่ครับสื่อบอกว่าคนนี้มีลุ้นแน่ๆที่จะมีชื่ออยู่ในการทำทีมของนิชิโนะ
เพราะว่านิชโนทำสองชุดในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามแล้วก็ชุดใหญ่
ถ้าไม่ติดชุดใหญ่ยังไงอยู่ยี่สิบสามต้องเล่นแน่นอน
ครับส่วนอีกคนที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับในฤดูการนี้ก็คือ
เขาเองก็ระเบิดฟอร์มนะครับยิงไปเจ็ดประตูแล้วก็เป็นแข้งทีมชาติไทยที่ยิงได้มากสุดในตอนนี้

เจริญศักดิ์วงกรครับเคยเล่นให้กับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว
ผลงานกับต้นสังกัดอย่างสมุทรประการซิตี้
ก็เติมขึ้นลงตลอดไม่มีหมด
คือสมุทรประการเนี่ยถูกคาดหมายไว้เยอะเพราะว่าอะไรไหมครับ
เพราะว่ากุญสือที่เขาเปลี่ยนผ่านจากโค้ชอันสุรพงษ์คงเทพมาเป็นโค้ชญี่ปุ่นเนี่ย
คือภาษาเดียวกันไงคุยนิชิโนแล้วฟอร์มพอโค้ชญี่ปุ่นมาทำเนี่ย
สุดประการก็ยังดีอยู่ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะพลาดไปก็ตาม

ก็ถือว่ามีโอกาสนะติดตามฟอร์มกันนะครับว่าจะได้เรียกติดทีมชาติหรือไม่
อีกคนนึงนะครับพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
ฟอร์มเขาโดดเด่นนะแล้วก็พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการ สร้างเกมรุก
ที่ช่วยให้เชียงรายนั้นมีลุ้นถึงสามแชมป์ในเวลานี้นะครับ
เด็กคนนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมตั้งแต่เล่นอยู่กับเยาวชนของเมืองทองแล้วนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลกนักคือเป็นมิดฟิลไดนาโม
สไตล์เนี่ยก็ ทิติพันธ์ อาจจะยัง อาจจะยังไม่ไม่ถึงขนาดนิวที่อยู่ในช่วงพีค
แต่เด็กคนนี้ถ้าทำดีเชื่อว่ามีโอกาส
ส่วนอีกคนนึงนะครับอภิวัตเพ็งประโคน
เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะถูกเรียกมาติดทีมชาติหรือไม่
นะครับ ส่วนคนที่เคยติดชุดใหญ่แล้วมีโอกาสจะกลับมา
แน่นอนครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์นี้ก็เล่นดีนะครับ
ของแบงคอกบดินผาลามการท่าเรือก็ร้อนแรงนะครับ
นรุนศรียันเกมของการท่าเรือ นฤบดินทร์วิรวัฒโนดมของบุรีรัมย์
อยู่ในข่ายหมดนะครับซึ่งนิชิโนเนี่ย
ก็จะเดินทางไปดูฟอร์มของนักเตะในศึกไทยลีกนะครับ
วันนี้เป็นเกมคู่ระหว่างการท่าเรือเจอกับสุโขทัยที่แพสเตดียม
ใครสนใจก็ลองดูนะครับจะเห็นนิชิโนทำการวิเคราะห์เกมนะครับ
ของการแข่งขันแล้วก็ดูฟอร์มว่านักเตะ
ไหนได้เหมาะกับการเล่นของเขาแต่เขาบอกไปแล้วนะครับว่า
เขาจะเลือกนักเตะที่เก่งก่อนแล้วค่อยมาใส่ระบบครับ
สำหรับโปรแกรมนะครับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้ายนะครับ
ยืนยันกันตรงนี้ว่าไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ
ในเกมที่ไทยจะลงแข่งขันก็เริ่มนัดแรกพบเวียดนามห้ากันยายนนี้นะ
สุดท้ายก็จะเจอกับมาเลเซียในวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้าเลยนะครับ
ติดตามกันได้กับทางไทยรัฐทีวี
เราไปถึงความเคลื่อนไหวต่างอย่างที่มีในทุกวันนะครับ
เรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเราก็มีมานำเสนอในทุกวันอยู่แล้วนะครับ